ใครที่ชอบพกตุ๊กตาตัวเล็กที่เป็นลักษณะของพวงกุญแจ

แต่บางคนก็บอกว่าแหมอันเล็กไม่ชอบชอบอันใหญ่ใหญ่
ใหญ่แบบนี้จะพกไปไหวไหมเนี่ย
ประเภทสินค้าตุ๊กตา วิธีใช้ตั้งโชว์หรือว่าห้อยกระเป๋า
มันต้องห้อยกระเป๋าใบขนาดไหนวะเนี่ย

มันใหญ่เท่าจากทีวีแล้วมั้งเนี่ย

แล้วเขาเขียนไว้ด้วยห้ามปลาใส่ปาก
คำเตือน
ปากปลาฉลามปากปลาวานเหรอคะคุณ

เนี่ยอ่านดูดิ ห้ามปลาใส่ปาก บอกว่า

อายุผู้เล่นน่ะ

วิธีใช้บอกตั้งโชว์หรือห้อยกระเป๋าไง
แต่ดิฉันว่าใหญ่กว่าเด็กสามขวบนะ
แล้วห้อยกระเป๋าเอาคุณลองคิดดู

เอาเป็นว่าเอาไว้ที่บ้านอะ

คือถ้าที่โอ้โหใหญ่ขนาดนี้แล้วคุณห้อยกุญแจสักนิดนึง

กระเป๋าอย่างนี้ไม่ใช่ตัวตุ๊กตาอย่างนี้

เป็นกุญแจเป็นพวงกุญแจไป
เอาไว้ตั้งไว้ที่บ้านไว้โชว์ดีกว่าดูน่ารักดีนะ
แหมสลากอาจจะมาแบบผิดประเภทนิดนึง
อาจจะเย็บผิดอะไรผิดก็เป็นไปได้

แหมปากสัตว์เลี้ยงก็จะวิ่งไปงับเลย